วันนี้นะคะบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยโอ้โหคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้า
หลายคนยอมตื่นเช้าในวันหยุดเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
เช่นเดียวกันกับคนในวงการบันเทิงบ้านเราค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าไม้พัทรเดชพระเอกวิกหมอชิด
ก็ควงคู่ไปกับคุณแม่ใช้สิทธิ์ที่เขตศูนย์เยาวชน
กรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ
ส่วนมฤทธิเรืองฤทธิ์ค่ะวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
มีโชว์ตัวที่สปลาวก็เลยขอใช้สิทธิ์ที่เขตห้วยขวาง
แม้อากาศจะร้อนคนจะเยอะแยะมากมาย
แต่ก็อยากเชิญชวนคนไทยวัยโจให้ออกมาโชว์พลังคนรุ่นใหม่ค่ะ
เนื่องจากวันที่ยี่สิบสี่นี้เจ้าตัวติดงานที่หาดใหญ่
เลยบอกว่าตอนนี้ได้มาใช้สิทธิ์รู้สึกดีใจมาก

ส่วนตัวรู้สึกว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ได้เพิกเฉยต่อการออกมาเลือกตั้งนะคะ
ด้านแล้วก็ครอบคลุมแทบทุกด้านที่ที่เป็นปัจจัยที่เป็นความเป็นอยู่ของทุกๆคน แล้วก็ความก้าวหน้าของประเทศด้วย แล้วตัวส่วนตัวเองเนี่ยถ้าถ้าเป็นเชอเองเชอคิดว่าเชอสนใจเรื่องด้านด้านการศึกษาเป็นหลักมากกว่าค่ะก็หวังว่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ทำเต็มที่ในฐานะของประชาชนคนหนึ่งแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดในฐานะ ดูพวกอ่านประวัติของคนที่เราจะเลือกเพิ่มเติม
ดูว่าเขาเป็นยังไงเขาเคยทำอะไรมาอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ก็อย่างที่บอกถึงจะเป็นเสียงเดียว
เราก็หวังว่าเสียงเราจะมีจะมีความหมายกับประเทศนะครับ

ช่วยผลักดันประเทศไปในทางที่ดีขึ้น

เหล่าดาราทั้งหลายนะคะก็เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามกฎหมาย

ยูโรยศวรรษเข้มหัสวีน

ไปถึงครูหาเลือกตั้งกันเลยทีเดียวนะคะ

เชื่อว่าในเขตกรุงเทพมหานครในหลายพื้นที่เนี่ยบอกเลยว่าอากาศร้อนกันเลยทีเดียว
แต่ทุกคนยอมที่จะตากแดดยอมที่จะรอคอยเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเอง
เพราะฉะนั้นในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่จะถึงนี้อาทิตย์หน้า
ใครมีสิทธิ์มีเสียงอยู่ในมือของตัวเองก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะคะ
นิดนึงแล้วกันนะคะเรื่องการเข้าครูหาเนี่ย
หลายคนอาจจะไม่ทราบอาจจะเป็นครั้งแรกไม่ต้องหยิบบัตรมาเซลฟี่นะคะ
ไม่ได้นะคะอันนี้ เดี๋ยวผิดกฎนะ